บอกว่ามีประเด็นดราม่าร้อนเกิดขึ้นกับวงการภาพยนตร์นะคะ
ซึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจจะได้ดูบางคนอาจจะยังไม่ได้ดู

เพราะว่ามีคลิปท่านผู้ว่านโรงศักดิ์
ที่เป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายตอนที่ช่วยเหลือหมูป่า
ตอนนี้ท่านดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางอยู่
ท่านออกมาตำหนิแล้วก็ถกถึงประเด็นในการนำเสนอของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
ของผู้กำกับทอมวอลเลอร์เนี่ยบอกว่า
ในหนังเนี่ยนะนำเสนอไม่ตรงกับความจริง
แต่ในตัวอย่างใช้คำว่าสร้างจากเรื่องจริง

แล้วก็อยากจะนำเสนอภาพของความสามัคคี
มากกว่าเน้นไปที่บุคคลบุคคลเดียว
ซึ่งในภาพยนตร์จะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับฮีโร่
แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมวินาทีที่ท่านผู้ว่า
คุยกับผู้อำกับคุณทอมวอลเลอร์หน้าโรงภาพยนตร์
ที่จังหวัดลำปางเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคลิปนี้กันค่ะ มันมันมันโฟกัสอยู่ที่คนคนเดียว หรือหรือหรือคนเล็กๆคนหนึ่งคนทำงานเป็นหมื่นคนเนี่ยหลายหลายคนเขาพูดถึงเลยว่าเอาให้แล้วคนที่ประสบความสำเร็จเรื่อง
มันหายไปจากบทไม่มีการ refer ถึงแล้วเขาแล้วเครดิตเขาหายไปไหน แต่คนก็ชี้มือว่าเฮ้ย The Cave ไม่มีนี่ไม่มีนั่นจริง ๆ แล้วอะเราแค่เป็นหนึ่งในหลาย เรื่อง ใช่ใช่ แต่เวลา present ออกไปมันควรจะออกมาในมุมที่ว่าเอ่อเป็นโฟกัสของ หนึ่งในทีมกู้ภัยที่เอ่อ ชีวิตที่เขาลำบากหรือเขาต่อสู้ อันนี้เป็นคลิปบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะที่ท่านผู้ว่าเนี่ยคุยกับผู้กำกับอยู่
แล้วก็นอกจากภูมิกับทอมวอลเลอร์เขาจะอธิบายเหตุผลของตัวเองไปแล้ว
เป็นเวลากว่ายี่สิบนาทีนะที่เขาถูกท่านผู้ว่าตำหนิมา
เรื่องที่ว่าหนังไม่ตรงกับความจริง
แล้วก็ยืนยันว่าไม่อยากให้ตัดสินว่าภาพยนตร์ของเขาไม่ตรงกับความจริง
เพราะว่าท่านได้ชมเพียงแค่ตัวอย่างของภาพยนตร์
หรือว่าจากคำรีวิวต่างเท่านั้น
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าบอกว่าท่านบอกว่าภาพยนตร์ไม่ตรงความจริง
คุณธอมบอกว่าใช่ครับมีซีนที่ไม่ตรงจริงก็คือเจ้าหน้าที่อุทยาน
ไม่ได้เป็นคนไล่อาจารย์อดีศรให้ไปเก่งที่นครปฐม
ก็คือเรื่องของท่อสูบน้ำพญานาคนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่ ท่านผู้ว่าเขาดูตัวอย่างภาพยนตร์แล้วเขาอาจจะไม่พอใจ
ว่าเป็นการนำเสนอเรื่องของบุคคล
บุคคลเดียวที่จะนำเสนอว่าเป็นฮีโร่
แต่ว่าน่าจะนำเสนอมุมมองของทุกคนทุกหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ออกมาแบบปลอดภัยทุกอย่างราบรื่นด้วยดี
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยบันเทิงไทยรัฐของเราก็ติดต่อไปหาคุณทอมวอลเลอร์
ซึ่งเป็นแฟนของคุณธอมวอลเลอร์
คุณเคที่เนี่ยคนนี้เขาเป็นอดีตดารา
ใช่ในบ้าน เรา ซึ่งพี่ แจ๊กกะรีนก็ติดต่อไปแล้วตอนนี้
แต่ว่าทั้งคู่ยังไม่สามารถติดต่อได้ยังไม่รับสาย
แต่ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐมาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังเพราะว่า
เรื่องนี้ก็เป็นที่พูดถึงกันมากในโลกโซเชียลเหมือนกันว่า
จะมีการพาดพิงไปถึงหน่วยงานราชการของไทยเยอะเกินไปหรือเปล่า
ต้องยอมรับนะว่าพอเกิดกระแสแบบนี้ในโลกโซเชียลหลายคนบ่นนะ
บอกว่าอยากเข้าไปดูหนังด้วยตัวเอง
แต่ดิฉันเข้าไปดูแล้วเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าเชื่อในสิ่งที่ทุกคนเข้ามาพูดอะไร
ไปดูด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะคะ ตัดสินด้วยตัวเองดี